การ และผู้คิดค้นเมนูขนมหวานให้กับร้าน Spot Dessert Bar ที่นิวยอร์กค่ะ กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อกันแล้วนะคะ ที่เราเนี่ยได้คัดสรรเชฟดูสิ
มองหน้าอย่างเดียวก็อิ่มตาอิ่มใจ
แต่เราจะมาอิ่ม ปากกัน อีก ด้วย ก็ดู ดิดูเขา ยิ้ม นี่ นอก หน้ามาก นอกหน้า มากโอ้ โห
ถ้าแม่ท็อปอยู่เนี่ยนะเชฟไม่เหลือ
พูดเลย กระดูกอ่อนนี่เอามาแคะฟันเลยทีเดียว นั่นน่ะสิ
แต่วันนี้เมนูมันแบบเลิศอะ
ไม่เคยแบบว่าหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้ไง
ใช่ไหมซอสซอสมะม่วง มันง่ายมากเพราะว่ามะม่วงตอนนี้เป็นหน้ามะม่วงด้วย
แล้วเมื่อเมื่อตอนช่วงที่แล้วเราทอดไก่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยอยากจะบอกว่ากรอบมาก
ใช่กรอบนอกนุ่มในอย่างที่เชฟบอกเลยแต่ว่าช่วงนี้เชฟจะต้องมาทำซอสมะม่วง
ใช่ครับผม ครับเดี๋ยวเริ่มแรกจะหั่น มะม่วงก่อนครับ มาเริ่มเลย หั่นมะม่วงใช่ไหม

ก็อยากให้ชิ้นได้ประมาณเท่าเนื้อไก่ของเราอะครับ ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหั่นขอบขอบ ริมริมเนี่ยครับ อ๋อ
เอาไปทำตัวซอสแล้วก็เตาสวยไว้ตกแต่ง
อ๋อเออเพราะเราก็คิดว่ามะม่วงมันน่าจะเอาไปทำเป็นเละๆเป็นน้ำซอสไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ นึกว่าเป็นอย่างนั้นเนาะอืม
ไม่แต่ก็คือทำเป็นอย่างนั้นด้วยแต่ก็ต้องมีเนื้อไว้ตกแต่ง มีตกแต่งข้างบน
เอาแค่ขอบไปทำมันพอเหรอเชฟ น้ำมะม่วงอะ พอครับ ใช่ครับ แค่นั้นเองเหรอ
อ๋อเอา แค่เป็นแบบนิดๆเนาะ โอเค ใช่ครับ
เชฟทำไมใช้เขียงเล็กล่ะเชฟเอานี้ไหม

เปลี่ยนดีกว่าเชฟ อันเล็ก ใช้เขียงใหญ่ดีกว่าใช่ไหม

อ่าแล้วก็ทำไงต่อ
ไม่พอไม่พอ นำมาเล็ม ไม่พอ

แต่ถ้าที่บ้านมีเครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นได้เลยใช่ไหม ได้ครับ เอาให้ให้ขนาดไหนเนี่ย
ให้มันเป็น ละเอียดมากแค่ไหนมากเลยใช่ไหม อ๋อ ละเอียด เลยครับ ใช่ครับ
แล้วก็ซอสพริกครับประมาณสองช้อนเหมือนกันครับ สองช้อน
น้ำพริกเผาครับสองช้อนชาเหมือนกันครับ สองช้อนชา อืม
วัตถุดิบคือที่บ้านมีอยู่แล้วกันหมดเลยเนาะ
อบอะเมนูเนี้ยมันดูแบบเปรี้ยวเค็มๆหวานๆดีอะเนาะ
ดชื่นอะเออ โอ้ เยอะเหมือนกันเนอะ เกลือหยิบมือ
สองหยิบมือเลยแหละ อืมอืมอ๋อ
เพราะว่าอันนั้นตัวมะม่วงหวานไง ใช่ครับ
อันนี้ก็ต้องมีรสชาตินิดนึง เค็ม เผ็ดพริกไทยดำครับ อันนี้ อันนี้ ก็ พริกไทยดำ

เดี๋ยวขอชิมรสนิดนึงครับ ค่ะ

เชฟแบบว่าหันหน้ามามองแบบ

เพิ่มความหวานด้วยตัวมะม่วง

เออใส่แบบกะไว้ก่อนใช่ไหมเชฟ ใช่ครับ
แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเติมอีกอย่างนี้ใช่ไหม

อุ๊ยมันได้อารมณ์แบบว่าฮาวายอะ

แล้วก็ตัวไก่ที่เมื่อกี้เราทอดกรอบไปแล้วนะครับ ค่ะ ว้าว อุ๊ยกรอบมากอะ เดี๋ยวอันนี้เก็บให้นะเชฟ ไม่เป็น ครับ ขอบคุณครับ

ค่ะเดี๋ยวดูแลให้ค่ะเชฟ ฮะดูแ ลก็เจ้ไม่อยู่ไงคุณแม่ มามีไม่ อืมค่ะ แหม ปกติไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย อ๋อก็ต้องเป็นแม่ แล้วเป็นแม่แทน เช
เป็นแม่บ้านหัวหน้าแม่บ้านแทน อันนี้เราก็กะให้พอเคลือบนะครับ
ไม่ต้องเยอะมาก ประมาณ

ครับ ให้เห็นว่าเป็นมะม่วง
มะม่วงจริงๆนะ อ่า อืม มะม่วงจริงๆนะ หาเชฟตรงเนี้ยแหละ
จริงนะเนี่ย จริงนะ ไม่ใช่มะม่วง มะม่วง เออ จริง เอ๊ะหรือว่ามัน หรือว่าเผือก มะม่วง ครับ โอเคครับ เด็ด
ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ เสร็จแล้ว ของ เชฟ เรียบร้อยแล้ว ครับ ของเชฟเสร็จแล้วต่อไปค่ะตานักเรียนอย่างเรา ใช่
นักเรียนคนนี้เนี่ยจำได้แม่นมากเลยนะ
เป๊ะมากเลยเราพูดเลย
นี่เชฟใช้ช้อนชาแต่เชฟบอกว่าให้ใส่แบบสองช้อนโต๊ะ

เป็นไก่

โอเคมาใส่เลยค่ะ
เราทีละช้อนก่อนเนาะ

เหมือนของเชฟเลยอะเห็นไหมบอกเราเป็นนักเรียนตัวอย่าง

อุ้ยกรอบอะ แล้ว

นางว่า เราไม่ต้องใส่หมดด้วยใช่ไหมเชฟเดี๋ยวมันจะ
ไม่ต้องครับใช่ครับ ประมาณสองช้อนยัง พอพอแล้ว
น่าจะพออะแทน อ่า อันนี้ก็ โอ้ เราลืม เรายังไม่ได้ชิมเลยใช่ไหมพี่
ชิม พี่กาว

แล้วเดี๋ยวลองชิมของเชฟ คลุก ดีอะ งั้นเอาใส่มะม่วงเพิ่มเข้าไปได้เลยค่ะ

เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำเมนูดีๆแบบนี้เสร็จแล้วนะคะก็ต้องมาชิมค่ะ บอกเลยว่ามันง่ายมากเลยเนาะ แต่บอกกติกาก่อนค่ะ เชฟ ใช่อืม ครับ
คือเชฟเนี่ยมีคะแนนให้พวกเรานะคะทั้งหมด สิบ คะแนน ความสวยงาม ห้า คะแนน รสชาติ ห้า คะแนน
เข้าใจใช่ไหมคะ ใช่ปกติได้เต็มเข้าใจใช่ไหมคะ ไม่กดดัน จะบ้าเหรอนี่เราแบบว่าเราปกติแล้วเราได้เต็มนะ เออ ไม่ไม่กดดัน ไม่กดดัน
สามจุดห้า ละกัน กลับบ้าน ไม่กลับค่ะไม่กลับไม่กลับ
เริ่มที่ความสวยงามก่อน

หน้าตาพิธีกร เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออหน้าตาพิธีกรเท่าไหร่ดีคะ

เพราะว่ามีการดีไซน์เป็นรูป

แล้วก็มีวัวลูกมีความสูงอาหารดูมีมิติ

ดีเห็นไหม เออ คือแบบว่า คิ้วขมวด มัน Amazing มากเลย
ทำไมทำได้เป๊ะเหมือนเราเลยว่าอย่างเงี้ยเออใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะปกติได้เต็ม
หน้าหน้าดูแบบมันมีอะไรสักอย่างอะ ไม่แย่มากก็ดีมากอะมีอยู่สองอย่าง

สักทีเชฟนี่เก่งจน ตื่นเต้นมาสามนาทีแล้วเนี่ย สี่

เพราะว่าตอนชิมเข้าไปเนี่ยครับ
รู้สึกแป้งที่เหมือนจะเคาะไม่หมด

โอเคงั้นเชฟเดี๋ยวรวมคะแนนให้ก่อน

เห็นไหมเต็มบอกแล้วว่าเราได้เต็มตลอดเลย

และแล้วทั้งสองแม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอซ์
ก็คว้าคะแนนจากเชฟแม็กซ์สุดน่ารักของเรา
ก็แหมเมนูวันนี้ทั้งเก๋ทั้งอร่อยแบบนี้
ก็ตั้งใจกันเต็มที่เลยนะสิคะ

หรือว่าไปดูย้อนหลังก็ได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
โอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟแม็กซ์ค่ะ

อันนี้ยังไม่ ร้อน เอ้ยเชฟ

เมื่อกี้เมื่อกี้ฉัน

ทำไมหรอ ฉันก็แก่แล้วสิ
บ้าพี่กาวเราก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละเนาะ ยี่สิบเจ็ด คิดนะคิดนะ